หนึ่งประเด็นเห็นไม่ตรงกัน
อยากศัลยกรรมหน้าหรือว่านม
เราลองถามคำถามนี้กับผู้หญิงสองทีมที่คิดต่างกัน

ทำหน้าแล้วมันแบ๊วแบ๊วอะทำนมแล้วมันแบบอย่างเงี้ย
อยากทำหน้าเพราะว่าอยากแบบเป็นสาวซีรีส์เกาหลี
ตื่นขึ้นมาหน้าแบบปุ้งสวยเลย ทำนมมาพอใช้งานไปแล้วมันก็น่ากลัวค่ะ ไม่รู้ว่าวันไหนบีบจะแตกขึ้นมาหรือเปล่า
ทีมทำนมล่ะคิดไง เวลาผู้ชายเขามองเนี่ยเขาก็จะมองที่หุ่นก่อน ถ้าเราหุ่นดีเนี่ยเขา
แบบ เยี่ยม ถ้าเกิดหน้าเราเนี่ยมันแบบแย่สุดๆแล้ว
อะโอเคเรายอมทำหน้าเว้ยแต่เนี้ยเราหน้าไม่ได้แย่ไง ไหน
มันจะต้องโชว์อยู่แล้วทำไปเลยค่ะ จะได้แบบมั่นใจโชว์ไปเลยทันที
ถามตรงๆ หน้ากับนม ก่อนและหลังทำ ใครปังกว่ากัน
หลังทำหน้ามันดูสวยขึ้นนะ

ทำหน้าใส่ฟองน้ำมันก็ดูเป็นคนทำน้อย

เราก็จะแบบมีอกมีเอวมีสะโพก

หลังทำหน้ามาดีกว่าค่ะ

เราทำหน้าอกปุ๊บอย่างเงี้ยเราจะมั่นใจแล้วใส่อะไรก็จะแบบโดด
เด่นเด้งมาเกินหน้าตาคนอื่นไปหมดเลย หน้ากับนมอยากให้ผู้ชายมองตรงไหน

มองนมอยู่แล้วขึ้นอยู่กับความเนียนหรือไม่เนียน

มองนมคือแบบจะรู้ไหมอะรู้สึกอะไรยังไง
ทำนมแล้วผู้ชายมองเขาก็ได้แค่มองอย่างเดียวค่ะ

พอผู้ชายมองหน้าเราจะเห็นตาเขา
มองนมเนี่ยเราจะเอาหัวนมไปมอง

การทำนมเนี่ยมันไม่ใช่การทำเพื่อเรียก เพศตรงข้าม

แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่มันสนใจในนมเราอย่างเงี้ย

การที่เราได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ
มีเชฟมีหุ่นที่ดีอะไรเงี้ยมันคือเรื่องที่ดีอะ ฟังทั้งสองทีมที่คิดต่างกันแบบนี้
แล้วคุณล่ะ อยู่ทีมไหน